นี้นะคะสงครามมวยเข่าค่ะ
คุณเอกชุมพรเขามีข้อมูลมาให้เหมือนเคย
ที่สำคัญไปฟังทัศนะของพี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ด้วยค่ะ
ที่สุดแห่งสงครามเข่าเดือด วานอนทมิฬลูกนิมิตสิงห์คลองสี่
นักชกผู้มากประสบการณ์โชคชนบนสังเวียนเลือด
ปะทะหนุ่มใต้ใจเต็มขุนเข่าฟอร์มสดพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่
สถิติสดใสชนะสองไฟติดขอทาบชั้นมวยรุ่นพี่
เอาละครับมาดูรูปร่างเทียบสัดส่วนจากกราฟิก
มาซีฟจะเห็นว่ามุมแดงได้หนากว่าแล้วก็จะเก๋ากว่า
ไปดูที่ข้อมูลมุมแดงครับลูกนิมิตสิงคลองสี่
รายนี้นี่แหมยี่สิบเก้าปีแล้วนะครับ
ถือว่าอยู่ในช่วงท้ายบั้นปลายอาชีพเลย
ชกมานานครับอยู่ควบคู่กับศึกวันทรงชัยมาประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปีแล้วนะครับ
รอบอกนี่สามสิบหกนิ้วแล้วก็ช่วงชกยี่สิบเก้านิ้วนะครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินอายุ ยี่สิบ ปีครับมวยคู่นี้เนี่ยอ่อนแก่กว่ากันถึง เก้า ปีนะครับ
น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโลกรัมรอบอก สามสิบสี่จุดห้า นิ้ว แล้วก็ช่วงแขน ยี่สิบเก้าจุดหก นิ้วครับ
เอาละครับมาดูข้อมูลแล้วก็สถิติในการชกนะครับ
มาดูที่ขวามือผมกันก่อนลูกนิมิตสิงห์คลองสี่เจ้าของฉายาวานอนธมินครับรายนี้
อายุนี่ยี่สิบเก้าปีแล้วนะครับก็ใช้สีเสื้อใช้ค่ายสิงห์คลองศรีก็จริง
แต่ไม่ได้ซ้อมอยู่ที่ปฐุมธานีคลองสี่นะครับเจ้าตัวซ้อมอยู่ที่หนองม่วงรบบุรีครับ
ส่วนคำว่าคลองสี่เนี่ยมาจากภูมิลำเนาเดิมของคุณพ่อนะครับ
ก็เป็นคลองสี่ที่จังหวัดชัยนาทครับ ก็เป็นตระกูลมวยนะครับ
รายนี้เป็นลูกชายแท้ของผู้ใหญ่ออส ชูชีพโพเปี่ยมผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ
ก็เป็นตระกูลมวยเลยครับพี่น้อง สี่ห้า คนที่ชกมวยทุกคนนะครับ
ลูกนิมิตเป็นคนล่าสุดครับตอนเด็กนี่ใช้ชื่อมวยว่าล่าสุดนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นลูกนิมิตรครับเป็นขุนเข่าอาชีพเลยนะครับรายนี้ครับ
เข่าในเหนียวแน่นมากครับแล้วก็เก๋าเกมเก๋าประสบการณ์นะครับ
วันนั้นโอ้แพ้ความสดแล้วก็ความใหญ่ของช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมีจังหวะหนึ่งโดนเสียบเข่าเข้าไป
นี่ซี่โครงเดาะเลยนะครับสุดท้ายก็พักรักษาตัวอยู่ประมาณ สองสาม เดือน
แล้วก็กลับมาชกที่เวทีมวยอ้อมน้อยนะครับ
วันนั้นก็โชว์ฟอร์มสดใสซาบซ่าเลยครับเอาชนะทวนกกัมปนาทครับ
เอาละครับมาดูที่ซ้ายมือกันบ้างนะครับ
มุมน้ำเงินครับพลอยวิทยาเพชรสี่หมื่นขุนเข่าจากแดนสตอน
รายนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชนะครับ

อยู่ในการดูแลของพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับ
โปรโมเตอร์ป้ายแดงของเวทีมวยราชดำเนินครับ
แล้วก็มีคุณชายทุ่งสงศ์มีโกเดะพลันชัยอธิเทพวรพันธ์ที่ให้การสนับสนุนอยู่นะครับ
รายนี้ก็ถือว่าเป็นมวยเข่าฟอร์มสดนะครับ
ไฟล์หลังนี่ชนะมารวดครับชกที่ราชดำเนินนะครับ
รายนี้นี่ก็ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ
ก่อนที่จะขึ้นชกที่ศึกยอดมวยไทยรัฐก็มาเก็บตัวอยู่ที่
ค่ายมวยเด็ดรัฐของอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับ
ก็อาจารย์สุรัตน์เองก็ช่วยเทรนแล้วก็ช่วยแก้ทางมวยให้
ไฟล์นี้บอกว่าเต็มที่เต็มถังแน่นอนนะครับ
จะต่อยมีคู่เอกนำรายการนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เสาร์นี้นะครับอย่าลืมนะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ